ยังเหลืออีก สี่สิบห้า นาทีในครึ่งเวลาหลังนะครับ
สำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมนะครับ
เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราเสียท่าไปก่อนนะฮะ
แล้วก็โดนเร็วด้วยนะคะโดนตั้งแต่นาทีที่สามแล้วนะคะ

แต่ว่าไปติดตามบรรยากาศกันดีกว่า
มีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะไปเกาะติดบรรยากาศขอบสนาม
ซึ่งคือจริงเกมนี้ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะ
ก็เป็นเกมนัดแรกเกมประเดิมสนามเจอกับอินโดนีเซีย
ซึ่งถ้าวัดศักยภาพเอาเฉพาะในรุ่นระดับเยาวชนเนี่ยก็ขึ้นมา
ก็ถือว่าศักยภาพนักเตะมันไม่ได้ห่างกันมาก
แล้วก็ในครึ่งแรกต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียเขาเล่นได้ดีมาก
จับบอลได้ดีแล้วก็เล่นได้เฟิร์มมากนะครับ

คุณวิรวิทย์นั้นก็รออยู่ที่สนามแล้วนะครับ

คุณวิรวิทย์ครับจบครึ่งแรกไปแล้ว
มองเห็นอะไรบ้างสำหรับเกมในวันนี้ฮะ
เท่าที่สังเกตนะครับเกมนี้ข้อแรกที่สังเกต
เลยครับคืออินโดนีเซียเลือกที่จะเล่นงานทาง
ริมเส้นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ ครับ
เพราะว่าน่าจะศึกษามาแล้วเหมือนกันครับว่า
อาจจะยังมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้สำหรับทีมไทย

เจาะตรงกลางของอินโดนีเซียหาได้ยากมากนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือ

หลุดเกือบในหลายๆจังหวะเลยนะครับ
ก็อาจจะเป็นวิธีการที่ทางโค้ชของเขาน่าจะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือผมมองว่า
กว่าปกตินะครับเพราะว่าสอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชนิชิโนะ
ที่ก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยก็คือโค้ชนิชิโนะมองว่าอยากจะให้นักเตะกลับมาด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด

ทีนี้อยากรู้ว่าพอทีมชาติไทยโดนนำโดนนำเร็วด้วย
บรรยากาศที่ซุมมานั่งสำรองของทีมชาติไทยเป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้เนี่ยขออนุญาตพลิกกล้อง
เพื่อให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศสดๆด้วยนะครับ
ครับ จากที่ได้มีโอกาส นะครับ
ในการที่ศึกษาเกมเนี่ยผมมองว่าโค้ชนิชิโนะเนี่ยวันนี้ action ของโค้ชค่อนข้างน้อย
แต่ว่าสิ่งที่สังเกตก็คือตอนนี้ตัวสำรองออกมาวอร์มแล้วสองคน
เป็นกองหน้าทั้งคู่เลยก็คือสิทธิโชคพาโสและสุภโชคสารชาติครับ
สุภโชคมีโอกาสได้ลงสูงนะครับเพราะว่าจากสถิติแล้วสุภโชคมีสถิติการยิงประตู
ในปีที่ผ่านมาสุภโชคก็ ยิงประตูอินโดนีเซียได้หลายประตูนะครับ
จะเริ่มแล้วได้ยินเสียงนกหวีดน่าจะเริ่มแล้วใช่ไหมครับ

เริ่มเลยครับเกมในครึ่ง เวลาหลังตอนนี้กำลังจะเข้าสู่นาที สี่สิบ ค่ะ คุณ วิรวิทย์
แล้วมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหรือยังครับสำหรับในครึ่งเวลาหลังฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับตอนนี้เท่าที่เท่าที่สังเกตดูเนี่ย
มีสุภโชคสารชาติลงสนามแล้วนะครับตอน นี้ ค่ะ

ลงมาแทนที่ใครคะ สังเกตจากสายตาตอนนี้ ตอนนี้ยังขออนุญาต
Confirm จากทางฝ่ายจัดการแข่งขันจากทางโฆษกสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่งจะเห็นเจ้าตัวในสนามครับ
ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนเร็ว
มันแสดงให้เห็นถึงว่าเราต้องการผลที่ดีกว่านี้ถูกไหมฮะ

ใช่เพราะว่ารูปเกมในช่วงท้ายของครึ่งแรกเนี่ย

แต่ว่าการเจาะประตูอินโดนีเซียเนี่ย

อินโดนีเซียก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า
เขาก็มีพลาดในแผงแนวรับเขาบ้างเหมือนกันครับ ค่ะ
คุณวิรวิทย์จากการที่ได้เกาะติดการซ้อมของทีมชาติไทย
ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้วอย่างเอาสุภโชคลงไป
คิดว่ารูปแบบการการเล่นจะเปลี่ยนไปจากในครึ่งแรกไหมคะ
น่าจะเปลี่ยนนะครับแล้วถ้าสังเกตไม่ผิด
ผมเห็นสิทธิโชคพาโสลงมาแล้วด้วยนะครับตอนนี้
เอาล่ะครับ อืม คือเปลี่ยน สองตัว เลย ค่ะก็คือตอนนี้เนี่ย รุกรุกเต็มตัวแล้วครับดูแล้ว
นั่นคือโอกาสของไทยนะครับกับการเปลี่ยนตัว
ก็ถือว่าหวังแล้วล่ะที่จะพลิกกลับมาให้ได้สำหรับในเกมนี้
เพราะว่าในครึ่งแรกต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียเข้ามาดีจริง
งั้นพูดถึงบรรยากาศโดยรวมบ้างนะครับคุณวิรวิทย์ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะกองเชียร์วันนี้ทั้งไทยทั้งอินโดนีเซีย
ญาตนะครับกองเชียร์เนี่ยวันนี้ทางกองเชียร์อินโดนีเซียเนี่ย
มาค่อนข้างเยอะกว่ากองเชียร์ของไทยนะครับ ครับ
แล้ววันนี้มีเฉพาะกิจที่มาชมก็คือโค้ชปาร์คฮังซอนะครับ
วันนี้มานั่งชมเกมอยู่ถึงริมสนามด้วยนะครับ ปาร์คฮังซอเนี่ย
โค้ชเวียดนามเดี๋ยวเราต้องเจอกับเขาในเกมสุดท้าย
ใช่อาจจะอาจจะเป็นผมก็น่าจะมาศึกษาเกม
เพราะว่าเดี๋ยวทางเวียดนามเขาก็ต้องเจออินโดนีเซียเหมือนกันนะครับ
ในช่วงเร็วๆนี้นะครับในวันที่หนึ่งนะครับค่ะ
ก็จะเจอเจอกันส่วนกองเชียร์ไทยอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ
อยู่ทางฝั่งตรงตรงอัฒจันทร์ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่า
ก็มาเชียร์กันอยู่ประมาณน่าจะประมาณห้าสิบชีวิตได้ครับวันนี้
แต่ว่าเป็นเวลาทำงานที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ก็เลยทำให้อาจจะบางตาไปหน่อยครับสำหรับกองเชียร์ไทย ครับ
สภาพอากาศอยากรู้นิดนึงร้อนมากไหมคะ หรือว่าพอๆกับที่ไทยแหละ
ใกล้เคียงครับสภาพอากาศใกล้เคียงกับที่ประเทศไทยมากนะครับ
แต่ว่าฝนจะตกลงมาก่อนแข่งแป๊บหนึ่งครับ
แต่ว่าตกฝนตกที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะของฝนที่ เหมือนตกมา
เราก็หยุดเราก็ตกอีกทีนึงเราก็หยุดคือคือไม่ได้ตกรวดเดียวครับ
โอ้โหแต่ที่เดือดกว่าในเรื่องของสภาพอากาศ
ผมว่าในสนามนี่แหละเท่าที่ดู
นะครับนี่เราดูกันแบบสดไปด้วยนะครับ
เกมการแข่งขันในนัดแรกของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ยืนยันสกอร์กันก่อนนะครับว่ายังตามอยู่หนึ่งลูกนะครับ
แต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนสองตัวแล้วถูกไหม
คุณวิรวิทย์ อืมอะได้ลุ้นกันนะครับในครึ่งเวลาหลัง ครับใช่ครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณวิรวิทย์ค่ะ ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
ยังมี สี่สิบ นาทีให้ได้ลุ้นกันนะคะ ส่งสองกองหน้าลงไป
ก็หวังว่าจะทำประตูตีตื้นตีเสมอให้ได้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้
อืมอ่ายังเหลือเวลาอีกสักประมาณ สี่สิบสาม นาทีเพราะเกมครึ่งหลังเพิ่งเริ่มนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันสำหรับไทยในครึ่งเวลาหลังว่าจะมีโอกาสในการตามตีเสมอ
แล้วก็มีลุ้นที่จะพลิกชนะได้หรือไม่นะครับ